จริงกับประเด็นขันแดงจนแฮชแท็กขันแดงเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นไปเมื่อวานนี้
ซึ่งส่วนใหญ่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องการจับกลุ่มนี่แหละค่ะ
แล้วก็โพสต์ภาพล้อเลียนแบบนี้
อย่างที่เห็นขำขันเห็นไหม
ภาพจากแฟนเพจเฟซบุ๊กดงผู้ดี วี สอง ค่ะ
มีการโพสต์ภาพล้อเลียนเปรียบเทียบระหว่าง
ขีปนาวุธกับขันปนาวุธ

ร้ายแรงพอกันนะเพราะเป็นภัยความมั่นคงของชาติ

อีกอันนึงค่ะเป็นภาพจากทวิตเตอร์
นำภาพของบารักโอบามาถือขันแดงบอกว่า
นี่ไงภัยความมั่นคง
เปิดสภาถกปัญหาขันแดงภัยความมั่นคง
โอบามาก็หน้าตายิ้มแย้มทีเดียวล่ะ

ชาวเน็ตหลายคนก็ออกมาโพสต์และแชร์ภาพบอกว่า

ส่วนอีกอันหนึ่งโอ่งแดงก็มาเหมือนกัน
ตามคำเรียกร้องนะคะก็ล้อเลียนกันไป
ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งบ้าง

คันสีเหลืองเขียนว่าคันใบนี้สีแดงแล้วบอกว่า
คนที่ใช้ขันสีนี้คงไม่โดนจับมั้ง
หรืออันนี้ก็ล้อเลียนตามสติ๊กเกอร์ที่ติดตามรถยนต์
คันสีแดงแต่เขียนว่าคันนี้สีเฝ้า
อันนี้ตามภาพนะคะดูเอาเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นกระแสล้อเลียนขำขันจิกกัดเบาเนอะ
จากทางฝั่งของคนในโลกออนไลน์

ดรจักรพันชูเพชรนักวิชาการชื่อดังนะคะ

เจ้าหน้าที่ไม่ได้จับเพราะว่าขันเป็นสีแดง
หรือไม่ได้จับไม่ได้ห้ามใช้ขันสีแดงนะคะ
เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า
ขันแดงเหล่านี้เนี่ยมีภาพของนักโทษหนีคดี

แล้วก็มีการแจกจ่ายเพื่อหวังผลการตลาดทางการเมืองค่ะ
นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเข้าจับ

และทำไมต้องเป็นภัยความมั่นคงของชาตินะคะ
ซึ่งโพสต์นี้ก็ถูกแชร์ไปแล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด ครั้งด้วยกันค่ะ
สุดท้ายปิดท้ายกันที่เสียงเพลงกันหน่อยนะคะ

ในชื่อ ขันแดงแสลงใจ

การไล่มันออกไป ไปเลย ไปเลย